เรื่องของพิธีรักษาโรคของชาวมงค์กันหน่อย
เขาเป็นพิธีกรรมทางความเชื่อ
ดูสิเขามีพิธีกรรมอย่างไรกันครับ
เอาดูแล้วงงเขาทำกันอย่างไร

นี่ครับพิธีกรรมนี้เขาเรียกว่าพิธีอวนเน้ง
หรือเป็นพิธีรักษาโรคของชาวมงค

ถ้าผมออกเสียงไม่ชัดเจนเหมือนชาวโม้งเขา

มนุษย์เนี่ยมีขวัญวิญญาณ

ด้วยพิธีการอัวเน้ง

ก็คือผีเน้งเป็นผีที่ปกป้อง
ต่อสู้กับผีร้ายที่อยู่ด้านนอก
จะช่วยรักษาผู้ป่วยผ่านร่างทรงหมอผีทรงหรือหมอผีคาถา
ในพิธีแบบนี้เขาบอกว่าต้องมีเครื่องมือในการประกอบพิธีก็คือ
มีผ้าดำสำหรับผูกปิดหน้าไม้คู่เสี่ยงทายทำจากไม้เขาควายที่มันเป็นควายที่แก่ตายไปเอง
หรือถูกฟ้าผ่าจนตายแล้วก็มีลูกกระพวนหมอเนี่ยนะหมอทำพิธีจะสวมนิ้วหัวแม่มือ
แล้วก็เหล็กเส้นขดเป็นวงกลมร้อยแผ่นเหล็กสุดท้ายต้องมีม้านั่งยาวจะเอาไปต่อสู้กับผี
อุปกรณ์เขาเยอะอยู่เหมือนกันนะพิธีกรรมก็ทำตามนี้ในภาพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งในตอนทำพิธีตรงม้านั่งยาวเนี่ยเขาเชื่อว่าหากตกม้านั่งระหว่างเข้าทรงจะมีอันตรายถึงชีวิตเลยนะ
ซึ่งในคลิปดังกล่าวพิธีตรงม้านั่งยาวเนี่ยก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยและแข็งแกร่งแข็งแรง
ก็ทำแบบนี้เสร็จปั๊บเนี่ยก็เชื่อว่าคนที่ป่วยน่าจะหายป่วยนั่นแหละ
แต่เอางี้นะมันเป็นเรื่องของพิธีกรรมทางความเชื่อนะถ้าป่วยแน่นอนใครก็ต้องบอกไปหาหมอถูกไหม
แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะชาวเขาชาวมงค์ เขาอยู่บนดอย ค่ะ
บางทีบางครั้งบางคาเนี่ยเจ็บป่วยแล้วไม่ได้ลงมาหาหมอมันอยู่ไกลใช่ไหมล่ะ
เขาอาจจะต้องใช้ความเชื่อเรื่องพวกนี้มารักษากายใจให้แข็งแรงก่อน
แล้วเดี๋ยวโรคภัยมันจะหายไปเอง อืมเรียกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว
ประมาณนั้นใจดีก็อาจจะทำให้สุขภาพดีขึ้นตามมานะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องรักษาควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ม อะ ก็เป็นที่พึ่งทางใจให้สุขภาพจิตเราแข็งแรงก่อนแล้วกันเนาะ